คุณผู้ชมคะเพื่อเป็นการน้อมแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทางด้านนาตยสาราหุ่นละครเล็กโจหลุยได้มีการรวบรวมเยาวชนกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
ในการแสดงมหรสบในงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ในชุดทัศถิตในดวงใจตราบนิรันดร์
ที่ประกอบด้วยการแสดงเชิดหุ่นละครเล็ก โขน หนังใหญ่ หุ่นกระบอก และละครรำ
ซึ่งเมื่อวานนี้ได้มีการจัดพิธีคำนับครู เพื่อให้บรรดานักแสดงมอบตัวเป็นศิษย์และเอาฤกษ์เอาชัยก่อนขึ้นแสดงค่ะ
จากนั้นทีมนักแสดงเข้าพิธีการจับมือจากครูผู้สอน และทำการฝึกซ้อมการแสดงมหรสพ

โดยการแสดงจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้
ที่วัดบางไผ่วัดกู้และวัดบัวขวัญพระอารามหลวง
ซึ่งอยู่ในเขตจังหวัดนนทบุรีค่ะ

เพื่อน้อมนำตัวเองถวายตัวเป็นสิทธิ์กับครู

และจะทำให้เราเนี่ยทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ

ทีมที่สองเป็นทีมที่ใหญ่มาก
อันนี้เป็นทีมครั้งแรกที่ผมออกมาทำพื้นที่นอก

รับเด็กทั้งหมดร้อยกว่าคนมาออดิชั่น

เพราะฉะนั้นทีมที่เล่นที่ปากเก็ตเนี่ยจะเล่นทั้งหมด
ก็คือหนังใหญ่หุ่นกระบอกโขนละครแล้วก็หุ่นละครเล็ก
ทุกอย่างฮะที่ที่ยังมีหัวใจเต้นอยู่เนี่ย
ทั้งถวายทั้งชีวิตเพื่อถวายแก่พระองค์ท่าน
นะฮะเพราะจริงแล้วผมมีแรงเท่าไหร่เพื่อนฝูงมีแรงเท่าไหร่

ก็ถือว่าเป็นการรวบรวมเยาวชนไทยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ชีวิตเลยนะคะ
มาใช้ในการแสดงมหรสบเพื่อเป็นการน้อมแสดงความอาลัย

เก้า ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ดีมากๆเลยนะคะ ค่ะ